คุณผู้ชมเคยเจอเพื่อนเก่ามาทักแล้วเราจำเขาไม่ได้ไหมคะ?

เราแบบขอโทษนะเราจำเธอไม่ได้
คือจริงมันเป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นได้
แต่กับแก๊งนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ค่ะ
กุ้งเป็นเพื่อนเก่ากับเพื่อนในกลุ่มวงเล่าที่เขานั่งดื่มกันอยู่
ขี่รถผ่านมาพอดีบอกเอ้ยจำกันได้เปล่าเพื่อนกันไง

เจ้าของบ้านเลยรีบมาห้ามมันบอกเฮ้ยคุณถ้าคุณมาคุณกลับบ้านไปเถอะ
หนักกว่าเดิมอีกโดนไล่กลับบ้าน

คือจริงนาทีนี้เป็นนาทีที่เพื่อน
ที่อยู่ในวงเล่าเนี่ยพยายามจะห้ามในหนึ่ง

เออแลกแล้วต่อกันเธออย่าทะเลาะกันเลย
จนสุดท้ายกลายเป็นว่าทั้งคู่ควักปืนออกมาทั้งคู่

ในแม็กซ์ตายนะคะ

แล้วแม็กซ์เป็นแค่คนกลางที่เข้ามาไกลเกลี่ย

ไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงด้วยนะคะ
ส่วนหนึ่งเองก็เป็นเพื่อนของกุ้ง
ที่ไม่ได้เป็นคู่กรณีโดยตรงเหมือนกัน

นี่ค่ะตอนเจ้าหน้าที่มาถึง

ส่วนในหนึ่งคนยิงเสื้อสีเหลืองอะนั่นก็โคม่านะคะ
เพราะกระสุนปืนเข้าอกด้านขวาสองนัดเจาะเข้าปอด

โดนกระสุนเข้าท้องสองนัดค่ะ
แล้วมีผู้หญิงคนในวงเล่าโดนกระสุนเข้าแก้มก้นด้านขวา
แล้วก็มีอีกคนนึงนะคะชื่อในต้อเป็นคนในวงเล่าเหมือนกัน

ทุกคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ถมพยาบาลกันเบื้องต้นแล้วไปที่โรงพยาบาลแกลง

ตำรวจสภแกลงก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โอ้โหปลอกกระสุนปืนยี่สิบสี่ปลอก

แล้วก็มีปืนเก้ามมสองกระบอกด้วย
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่นะคะ
ที่ถนนนี่คราบเลือดยังคงกองอยู่เลย
ร่องรอยกระสุนปืนนี่ก็ทะลุไปบ้านฝั่งตรงข้ามสองรูด้วยนะคะ
ได้คุยกับหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คืออยู่ในวงเล่าอะแหละ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หกคน
ก็เนี่ยมีในใหม่มีในแม็กซ์มีกิ๊บมีฝนมีต้อนะคะ
ทีนี้กุ้งเมามาแล้วแหละ

กุ้งทักใหม่บอกเฮ้ยใหม่จำกันได้เปล่า
ใหม่บอกเอ้ยจำไม่ได้อะใครวะ

จำไม่ได้แค่นี้จำไม่ได้เหรอ
เดินไปคว้าจอบจะเอามาฟันในใหม่ค่ะ
แต่แม็กซ์อะแม็กซ์เป็นเจ้าของบ้านที่นั่งกินเหล้ากันอยู่

แล้วบอกคุณอย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกันเลย
แล้วกุ้งก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับออกไป
บอกว่าเดี๋ยวมาใหม่

รอบสองมาตะโกนด่า

เอาก็คิดว่าคงจะจบแล้วเนาะคงได้ด่าคงได้สาแก่ใจแล้วล่ะ

แต่กุ้งขี่มอเตอร์ไซค์นำ
แล้วพาหนึ่งที่ขับกระบะตามมา

เรื่องจำหน้าเพื่อนไม่ได้อะ เอาปืนกับไม้เบสบอลมาเคลียร์กันอะ โอ้โห
เคลียร์ไปเคลียร์มาแม็กซ์เขาก็พยายามห้าม
กลายเป็นแม็กซ์กับหนึ่งทะเลาะกันหนึ่งชักปืนยิงใส่แม็กซ์
ก็เลยควักปืนที่พกอยู่กับเอวยิงสวนกลับไป
แต่สุดท้ายแม็กซ์ตายค่ะส่วนหนึ่งโคม่าแล้วเพื่อนที่เหลือเจ็บนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อนในวงเล่าบอกว่า กุ้งอะ
แค่ไม่พอใจที่ใหม่จำตัวเองไม่ได้นี่คือจอบที่จะไปฟันเพื่อนตอนแรกอะ
แล้วก็โดนแม็กซ์ห้ามไม่ให้มีเรื่องแล้วไล่กลับบ้าน
ก็เลยตามหนึ่งมายิงอะค่ะ
คนชื่อหนึ่งเนี่ยตอนที่มาน่ะพูดดีนะพี่ผมบอกเลยว่าพูดดี
มาขอโทษแทนคนชื่อกุ้งว่าเมา อ่าแต่ทีนี้
ผมไม่รู้ว่าคนชื่อกุ้งกับคนชื่อหนึ่งเนี่ยตอนที่เขาโทรหากัน
เขาคุยกันว่ายังไงคนชื่อหนึ่งถึงต้องมา
คือสองรอบเลยรอบแรกถือจอบไล่ อ่า ผิดที่ที่พี่แม็กซ์จะไล่
ไล่กลับไปแล้ว ห้ามแล้วจับจอบแล้วก็ทิ้งแล้ว
กลับไปแล้ว แล้วยังมาอีกถือไม้เบสบอลมา
พี่แม็กซ์เขาก็ ไม่พอใจ
เกิดเหตุเขาบอกเลยค่ะว่าตีสามสะดุ้งเลย
ครับเพราะได้ยินเสียงปืนหนึ่งชุดดังขึ้น
แล้วผ่านไปไม่กี่วินาทีค่ะ
เสียงปืนอีกชุดก็ดังตามมารัวเลย

เป็นเพื่อนบ้านระแวกบ้านเดียวกับในแม็กซ์คนตายใช่ไหม
ก็ถามว่าเออรู้จักนายแม็กซ์ไหมเขาเป็นคนยังไง
เป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนยังไงหรือเปล่า
เขาบอกคุณแม็กซ์คนตายอะน่ารักมากนะ
อัธยาศัยดีไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
งงมากจริงว่าทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ใช่คนผมขาวๆอะแต่ไม่รู้ว่าคนนั้นหรือเปล่านะแต่ไม่รู้ว่าเขายิงหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดเหล้ามันเข้าปากเบียร์เข้าปากนิสัยคนมันก็เปลี่ยนนะคะอืมมันก็เปลี่ยนอะนิสัยคนมันก็เปลี่ยนได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าจิตใจใจคอแต่ละคนมันเป็นแบบไหนอย่างเงี้ย ได้คุยกับอาของภรรยาของนายแม็กคนตายนะคะ
เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย
พอได้ยินเสียงปืนดังเป็นชุดมาปุ๊บก็รีบวิ่งออกมาดู
ก็เห็นในแม็กซนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้เลยนะ
แม็กซ์กับหนึ่งเนี่ยเขาเคยรู้จักกันหรือว่าเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนไหม
แต่ที่แน่สิ่งที่หนึ่งทำอะตอนนี้อะ
คุณทำให้ครอบครัวของแม็กซ์เขาขาดเสาหลักเพราะภรรยาเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงทำงานไม่ได้
และที่สำคัญคุณทำให้เด็กสองคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยต้องขาดพ่อ
ตอนนี้ฝั่งครอบครัวแม็กซ์เขาขอภาวนาอย่างเดียวเลยค่ะ
ขอให้หนึ่งปลอดภัยหนึ่งคือมือยิงที่ทำให้แม็กซ์ตายนะ
บอกขอให้หนึ่งปลอดภัยเถอะ แล้วช่วยมารับกรรมที่ก่อไว้ด้วย
มันก็แรงไปนะเออ แล้วเขาก็เป็นเสาหลักของบ้านเนาะ
ถ้าขาดเสาหลักสักคนมันก็ คิดเอาเองเนอะ
คนที่ทำก็คิดเอาด้วย สำหรับอาการของคนเจ็บทั้งหมดตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลแกลงนะคะ
ล่าสุดญาติของผู้หญิงคนนึงหนึ่งในวงเล่าแจ้งมาว่าเธอต้องได้รับการผ่าตัดด่วน
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าส่งไปต่อที่โรงพยาบาลระยองหรือเปล่าส่วนในหนึ่งมือยิงเนี่ย
กระสุนปืนเข้าอกด้านขวาสองนัดเจาะเข้าปอดใช่ไหมคะอาการตอนนี้ยังโคม่าอยู่นะคะ
ผู้กำกับการสพแกลงบอกว่าตรวจสอบพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
คือมันก็ชัดเจนแหละว่าคนก่อเหตุคือในหนึ่งซึ่งตำรวจก็อายัดตัวเอาไว้แล้ว
ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะส่วนปืนทั้งสองกระบอกตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
มีการซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมมีทะเบียนในการครอบครองหรือเปล่า
ส่วนสาเหตุคุณผู้ชมหลายคนบอกว่า

คือเมาแล้วก็เลยอารมณ์มันเลยพรุ่งพลาดกว่าปกติ

กุ้งทำคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเนี่ย
ต้องตายเนี่ย เหตุการณ์นี้มีคนตายเหมือนกันครับ